งูเนี่ยมันชอบมาบุกไปตามสถานที่ต่างเข้าบ้านคนบ้างแหละ
แต่งูมันบุกเข้าบ้านหลังนี้ไม่พอ
มันยังไปหาไก่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้อีกด้วย

เพราะเวลาเข้าไปแล้วเขาจะเอามาเรียงเป็นแถว

อใช่หมายถึงงูกับไก่

ต้องจับมันออกมาแล้วนะคะที่บ้านเลขที่สามสามหนึ่งหมู่
สามตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชศรีมา

เป็นบ้านของคุณบัวรัฐทองลีนะคะ

งูหลามตัวใหญ่เข้าไปกินไก่ชนที่ฟาร์ม

เขาใช้ไม้งามจับหัวดึงมันออกมาด้านนอก
คุณคะอย่างที่คุณชนะบอกเลย

วัดความยาวได้ประมาณสามเมตรนะคะ

ใส่ถุงกระสอบเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เรียกไก่ชนออกมาจะให้อาหาร
แต่ไม่มีการขันรับ

คือมันมันมีหลายตัวแต่มันไม่ขายมันเหมือนมันทำตัวเงียบ

เออมันกลัวมันกลัวร้องแล้วงูจะรู้ว่ามันอยู่
มันก็เลยแบบเงียบ

เจ้าของบอกว่าเดินเข้าไปดูที่เล้าโอ้โห

กำลังกินไก่ชนตัวเก่งไปเลย

เก่งเขาเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์เลยนะตัวนี้

สงสารน่าเสียดายมากด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนเนาะคุณผู้ชมที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เนาะ

ถ้ามันมีงูมันมีอาหารมันก็เข้าไปได้หมดนะคะ
ก็ช่วงหน้าฝนแบบนี้งูมันอาจจะหนีเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านคน
เพราะฉะนั้นก็ทำบ้านให้มันไม่ได้รกนะ
ให้มันไม่มีที่ซุกซ่อนตัวของงู

ทำยังไงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนนะคะ